วันนี้หน่อยค่ะการประชุมคอรมอของนายกรัฐมนตรี
คือวันนี้ก็มีเรื่องที่จะเยียวยาเกี่ยวกับผู้ประกอบการ
ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้ประกอบการโรงแรม
ทีนี้ก่อนจะเข้าประชุมเขาก็จะมีบูธ
มีการมีผลการดำเนินงานโครงการต่าง
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะคือโครงการสืบสารอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย
ดำรงไว้ในแผ่นดิน ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนที่ ผ้าไทยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ

จะไปร่วมประชุมคอรมอลก็แวะแล้วก็ทักทาย
รวมถึงนายกสนใจนี่คุณสนใจผ้าไหมแพรวา
กับกระเป๋าที่ทอจากเตยปานันผ้าไหม
แล้วนายกก็บอกด้วยนะคะว่าอยากเชิญชวนคนไทยเนี่ย
ให้แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสองวัน
เป็นการเผยแพร่อัตลักษณ์ผ้าไทยแล้วก็สามารถสร้างรายได้
ให้กับคนในท้องถิ่นที่ทอผ้าด้วย ส่วนวาระการประชุมเนี่ยนะคะ อืมครับ
จะมีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเรื่องมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียม
สำหรับธุรกิจโรงแรมค่ะหลังจากที่โรงแรมกลางกรุงกว่า ยี่สิบ แห่ง
เจอปัญหาขาดทุนแล้วก็ทยอยปิดกิจการจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็มีการเสนอระเบียงท่องเที่ยว
ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศ
แล้วก็มีการเสนอมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวแพ็คเกจนี้ค่ะเที่ยวปันสุข
เรื่องของการแจกบัตรกำนันค่าห้องพักในการเที่ยวข้ามจังหวัด
ให้กับคนไทยสี่ล้านคน ครับ แล้วเดี๋ยววันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้เนี่ยนะคะ
ที่ประชุมสบคก็จะพิจารณา ดังนั้นเราคุยกันเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นรายการข่าวเที่ยงนะคุณสืบส
เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะรายละเอียดเป็นยังไงไอ้เรื่องของการท่องเที่ยวแพ็คเกจต่างเนี่ย
เราจะได้ด้วยไหม เออนะฮะก็ต้องดูว่าเราจะอยู่ในกลุ่มสี่ล้านคนหรือเปล่า
เพราะตอนแรกเป็นสิบล้านคนหรือยังไงตกลงกี่คนกันแน่นะฮะ
ก็ต้องรอที่ประชุมเขาเคาะออกมานะฮะ ถูกต้องค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องอัปเดตกันเนี่ยนะคะตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
วันนี้แพทย์หญิงพันประภายงตระกูลคุณหมอบุ๋มผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การ
ว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสองรายเดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบีย
หนึ่ง ราย แล้วก็เนเธอร์แลนด์ หนึ่ง รายนะคะ
ทั้งสองรายนี้อยู่ในสถานกักตัวของรัฐแล้วก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งราย
วันนี้ไม่มียอดผู้เสียชีวิตนะคะ ถ้าเกิดนับดูวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า แล้วค่ะ
ที่ไม่มีคนติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันเป็นความเสี่ยงอยู่หรือเปล่า
อย่างนี้มันปลอดภัยหรือยังประเทศเราปลอดโควิดหรือยัง
หมอบุ๋มบอกว่าระยะนี้เนี่ยระยะที่เป็นความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะคะจะต้องไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเลยเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน
แต่คือนะตอนนี้มันสิบห้าไงก็ต้องรออีกประมาณอีกสิบกว่าวัน
คือเขาบอกว่าต้องสองเท่าของระยะของโรคเพราะระยะของโรคมันคือสิบสี่วันสองเท่าคือยี่สิบแปดวัน
ดังนั้นต้องรออีกสักนิดนึงถึงจะประเมินได้นะครับ
ส่วนผู้ป่วยสะสมค่ะ ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในบ้านเราอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
แล้วก็กลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีก เก้าสิบ ราย
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด รายนะคะ